สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้ประเทศไทยของเรายังเจอฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากร่องความกดอากาศต่ำนะคะบริเวณทะเลจีนใต้
นอกจากนี้ค่ะยังมีร่องมรสุมนะคะพัดผ่านนะคะตอนกลางของประเทศ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะมรสุมฝนประจำฤดู
ยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันนะคะคุณผู้
ลักษณะแบบนี้จะทำให้กรุงเทพมหานครของเรา
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะบริเวณไหนที่มีมรสุมฝน
คลื่นอาจจะสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวนะคะของพายุจันหอมคุณผู้ชม
มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นพายุใต้ฝุ่นนะคะ
เข้าบริเวณภาคอีสานของไทยค่ะคุณผู้ชมในช่วงกลางสัปดาห์นี้ค่ะ
หรือช้าที่สุดก็คือช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี
ต้องเผชิญกับพายุอเล็กซ์เข้าถล่มค่ะ
ส่งผลให้มีน้ำท่วมอย่างฉับพลันนะคะ
น้ำล้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ซึ่งในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ปริมาณน้ำฝนเทียบเท่ากับฝนตกหนักถึงสี่เดือนค่ะ
เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองศพ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ